จากกรณีที่มีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ที่ได้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
จากที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมและก็ขัดต่อศิลธรรม
ซึ่งก็ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะบนถนนเกษตรนวมินย่านลาดพร้าวเมื่อวานนี้
ล่าสุดครับวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ออกมาเคลื่อนไหวดำเนินการตรวจสอบและดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ป้ายบิลบอร์ดโฆษณาขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์
บริเวณซอยประเสริฐมนุกิจห้าย่านลาดพร้าว
ที่ได้ถูกเผยแพร่ไปอย่างกว้างขวางในสังคมออนไลน์
โดยปรากฏภาพของปุ้ยอรัญญาประทุมทองดารานักแสดง
พร้อมข้อความที่ไม่เหมาะสมส่อไปทางลามกอนาจารย์
และขัดต่อศิลธรรมอันดีจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นั้น
ล่าสุดเจ้าของบริษัทมันติพายไอเดียแอดเวอร์ไทซิ่งจำกัด
ซึ่งเป็นผู้ผลิตและนำป้ายมาติดตั้ง
เข้าพบตำรวจนครบาลโคครามเพื่อรับทราบข้อกล่าวหากระทำการ
ควรขายหน้าต่อธารกำนันโดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย
หรือกระทำลามกอย่างอื่นก่อนจะถูกเปรียบเทียบปรับ

นอกจากนี้ตำรวจยังออกหมายเรียกนางสาวอรัญญา
ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างมาสอบปากคำแล้ว
ส่วนความเคลื่อนไหวของสำนักงานเขตลาดพร้าว

นางสาววนิดาเจียงภัยศาลกุล
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวเปิดเผยว่า
ติดตั้งป้ายได้มีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย

เป็นการโฆษณาผลิตภัณฑ์บางอย่างเท่านั้น
แต่ไม่ได้ตรวจสอบรูปภาพและข้อความของลูกค้าที่มาจ้างวาน
จึงทำให้เกิดปัญหาดังกล่าว
มองเรื่องตัวป้ายโฆษณานะคะ
ก็ได้ดำเนินการ ดำเนินการเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าป้ายนี้ได้ขออนุญาตก่อสร้าง
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ
ส่วนข้อความในการขึ้นป้าย
อันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องของทางเจ้าของป้าย
กับผู้ที่มาว่าจ้างนะคะ

จะขัดแย้งกับข้อมูลของนายพีรพงศ์สายเชื้อ

ที่ระบุว่าบริษัทเจ้าของป้ายที่ตกเป็นข่าว
ไม่ได้ขออนุญาตในการติดตั้ง
จึงยากต่อการควบคุมข้อความบนป้าย
แต่ยืนยันว่าทันทีที่เห็นป้ายในลักษณะนี้
ได้ให้เจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพมหานคร
เข้าไปดำเนินการจัดเก็บทันที
และแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของป้าย

คำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย

ได้จัดเก็บป้ายผิดกฎหมายกว่า หนึ่ง ล้านป้าย
ส่วนใหญ่เป็นป้ายโฆษณาขายบ้านและคอนโดมิเนียม
แต่ยังไม่เคยมีป้ายในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาก่อน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน